แนะนำสถานที่ที่น่าไปเที่ยวมากอีกหนึ่งแห่ง

แต่ว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตา
ที่รวบรวมเอาตุ๊กตาที่มีมูลค่านับล้านบาท
ไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้

มันมีคุณค่าทางจิตใจที่จริงแล้วราคาเนี่ยมันอาจจะประเมินไม่ได้เลยก็ได้นะคะ
ตุ๊กตาที่โชว์อยู่หลายอย่างเนี่ยค่ะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ
ตั้งอยู่ที่ศูนย์ผลิตตุ๊กตาเชียงใหม่
เลขที่ หนึ่งแปดเจ็ดทับสอง หมู่เก้า ตำบลมะขามหลวง อำเภอสันป่าตองค่ะ
ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นที่ผลิตตุ๊กตาแล้ว
ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาที่มีขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองไทยเลย
แล้วก็ได้รับคัดเลือกลงในนามานุกรมพิพิธภัณฑสถาน

โดยมีตุ๊กตาทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศ
รวมทั้งหมดกว่า ห้าหมื่น ตัวค่ะ
และก็มีการจัดแสดงทั้งในชุดประจำชาติของไทย
มีชุดชาวขาวเผ่าต่างด้วย
มีชุดแต่งกายแต่ละภาคของประเทศไทยด้วยนะคะ
และตุ๊กตาในชุดต่างประเทศก็มีแบบนี้นะ
โดยไฮไลท์ก็คือชุดอะไรรู้ไหมคุณ

ชุดโขนรามเกียร

ไฮไลท์ของที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลย
เพราะว่ามันมีราคาถึง หนึ่ง จุดสามล้านบาทคุณดู ถ้าเราหัวเขาเท่มากเลยนะครับ
ถอดหัวโขนใช่ไหมมีหัวโขนที่ถอดออกมาได้คุณดูสิมันยิ่งใหญ่อลังการมาก
ตุ๊กตาชุดโขนรำมะเกียรนี้จะประกอบไปด้วยตุ๊กตารวมทั้งหมดเจ็ดสิบตัว

มีราชรสสี่องค์ซึ่งแกะสลักด้วยไม้สัก

คือทำเสมือนของจริงขึ้นมาเลย
มีตัวละครทั้งฝ่ายพระฝ่ายยักษ์ฝ่ายลิง
เป็นความตั้งใจที่จะสร้างงานที่วิจิตรบรรจงที่สุด

ขึ้นลอยของพระรามพระลักษณ์ทศกัณฐ์ด้วยนะคะ
นายยุทธนาบุญประคองเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ยังเปิดเผยด้วยว่าที่โรงงานผลิตตุ๊กตามากกว่าหกสิบหกปีแล้วคุณ
มีตุ๊กตาที่ทั้งผลิตเองและก็ซื้อมาจากทั่วโลก
สะสมแล้วก็โชว์ไว้ที่นี่กว่า ห้าหมื่น ตัว
ปัจจุบันนี้นะคะอยากที่จะให้คนรุ่นใหม่
ได้เห็นคุณค่างานศิลปะไทย
ใครสนใจเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์นี้ไปกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
หรือว่าจะโทรไปสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ก่อนก็ได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าสนใจจะเข้าชมเป็นหมู่คณะ
ก็ติดต่อล่วงหน้ากันไปได้เลยค่ะ

ใช่คือมันมีตุ๊กตาหลายรูปแบบ
มันไม่ใช่มีแต่ตุ๊กตาแบบต่างชาติอย่างเดียว
แบบไทยฝีมือคนไทยรามเกียรแบบนี้คุณดูสิ
เป็นเรื่องราวเป็นตอนได้เลยตอนหนึ่งนะคะเนี่ย
มีฮานุมานมีฝ่ายยักษ์ฝ่ายลิงพระลักษณ์พระราม
แล้วตุ๊กตาเด็กมีหมดเลยอะ

มันอยู่ที่คุณตุ๊กตาตัวเล็กมาก
แต่ว่าเขาสามารถทำหัวโขนที่เป็นตุ๊กตาออกมาได้ละเอียดมาก
เนียนมากวิจิตรมากสุดยอดคุณนับถือ

ไปดูกันพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตา